คุณสายฝนคะนี่คือรถของเล่นค่ะจากมาจอแรปของพี่บอลนี่เป็นอ่า
รถตำรวจครับเจ๊ นะฮะค่ะของนครเหรอคะ รถแท็กซี่ครับ
ของน้ำเบิร์ดเหรอคะ รถสองตุ๊ก
นี่เป็นรถของเล่นสำหรับเด็กค่ะคุณสาย

เอ๊ะของนี้ตอนเด็กๆเคยเล่นไหมอะ

เจ๋งว่าบอลยังมีลูกด้วยแล้วของเล่นแท็กซี่มียัง

ฮะ อะไร แบ่งกันไป เลี้ยงของพี่สองคน พี่ คะ อ๋อพี่มีสองลูก

เอาล่ะคุณสายฝนนี่คือคำถามข้อที่สี่ของคุณค่ะ

รถของเล่นสำหรับเด็กทั้งสามชนิดนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุด

บอกเลยว่าเป็นยี่ห้อของเล่นเด็กที่ดังนะ

วิงบินอะไรพวกนี้มีเล่นอยู่เหมือนกัน

สีชมพูอ้าวถูกใจสีชมพู

มันมีสีเดียวอันนี้มันยัง เป็นทูโทนมีน้ำเงินด้วย ใช่

แต่นี่มันก็มีตัวหนังสือเป็นภาษาไทยเลยนะ
วิเคราะห์จากอะไร จากสี จาก จากที่ ไม่ใช่ใช่ใช่ด้วยอย่างหนึ่ง อย่างที่สองก็คือ มันใช้ จากสี ที่ ตรงกับวันเกิด เรา อ่า
สีน้อยด้วย มันสีเดียวเลย

และคิดว่าสีเดียวเลยเนี่ยจะทำให้ถูกไหม

อันแรกค่ะ รถตำรวจค่ะ

สำหรับเด็กมาจอเร็ต
รถตำรวจที่คุณสายฝนไม่ได้เลือก

และรถแท็กซี่ที่คุณสายฝนเลือก

บาท เฮ้ยผ่านข้อที่สี่มาแล้วค่ะตอนนี้สะสมไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
สองหมื่นห้าพัน บาทรอคุณสายฝนอยู่ค่ะ
คุณสายฝนที่รักคำถามข้อต่อไปก็เหมือนเดิมเลยค่ะ
สำหรับคนสวยอย่างคุณของที่ไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
อะพี่บอลค่ะเอาอะไรมา

เต้าหู้ปลาหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม

ราคาบอกได้เลยว่าไม่แพงครับและถ้าข้อนี้คุณตอบของผมนะคุณถูก

ลูกชิ้นปลาแต้จิ๋วบัวลอย นี่หนึ่งร้อยกรัม

ของผมน่าจะถูกกว่าเพราะว่าเป็นลูกชิ้นปลารวมมิตรครับผม
ของแต้จิ๋วเหมือนกันแต่ว่าอันนี้แค่หนึ่งร้อยกรัม

คุณฝนชอบทานลูกชิ้นไหม

ข้อนี้เป็นข้อที่คุณชอบที่สุดเลยหรือเปล่า

ถ้าน่าจะใช่แล้วก็คุณคะนี่คือคำถามข้อที่ห้าของคุณค่ะ
มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท ลูกชิ้นปลาแต้จิ๋วทั้งสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุดกันค่ะ ตื่นเต้น

เขาอะยังอยู่ที่นี่แต่น้าต้องไปต่อ

ไปป๋อง เขาบอกว่าเขาชอบลูกชิ้นปลาด้วย
คุณสายฝนนี่เป็นข้อแรกเลยที่คุณปลื้มปิ่มกับสินค้าเรา
ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าสามชิ้นนี้ไม่มีสีชมพูแล้วนะครับบอกก่อน
อ้าวคุณสายฝนลำบากล่ะ
อันนี้น่าจะ น่าจะแพงอันนี้ ฮะ

ว่ามันมีสีมั้ง

คุณจะตอบว่าลูกชิ้นปลาทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกสุด

ทำไมถึงเลือกลูกชิ้นปลาบัวลอยหนึ่งร้อยกรัม

เป๊กจะเฉลยลูกชิ้นปลารวมมิตรหนึ่งร้อยกรัมที่คุณสายฝนไม่ได้เลือก

ลูกชิ้นปลาบัวลอยหนึ่งร้อยกรัมที่คุณสายฝนเลือก

ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า

เต้าหู้ปลาหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม

ผมไม่รู้เห็นราคามามันจะลดเป็นบาทเป็นบาท

ต้องแพงกว่า สามสิบแปด บาทเท่านั้นถึงจะรอด

และราคาเต้าหู้ปลา
แต้จิ๋วอยู่ที่

โอ้โห

นี่คุณมาได้ไงเนี่ยตลอดรอดฝั่งถึงป่านนี้เนี่ย

ลูกชิ้นปลาบัวลอย
เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

สมไปแล้วค่ะ สองหมื่นห้าพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ค่ะนี่คือขนมอันแสนอร่อย

แต่ว่าเป็นของรับประทานที่มีกลิ่นกล้วย
อันแรกค่ะเอลเซ่ layer cake กลิ่นกล้วยหอม ยี่สิบสี่ ชิ้น
ทานแล้วเอวไม่ยอกค่ะเพราะนี่คือเอลเซ่
อันที่สองนี้ค่ะ นม ยู เอช ที โฟร์โมดรสกล้วย สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร แพ็ค หก กล่อง
ส่วนอันนี้ค่ะ รีดอนโดขนมเวเฟอร์ช็อกโกแลต banana
คำถามข้อที่หกของคุณค่ะมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท
ถามเลยค่ะทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดกันนะ

คุณสายฝนคะ ทั้งสามชิ้นนี้ไม่รู้เคยทานชิ้นไหนมาบ้างแล้ว

นี่ครับ นี่ข้างในเขาจะมีซองบรรจุไว้นะครับ

กรอบ แต่ ว่า ซองนั้นเป็นของพี่ และจดหมาย นี้เป็นของใคร
เปิดดูหน่อยได้ไหมเปิดดูหน่อยได้ไหมตายตายข้างในไม่มี

อ้าวแล้วคุณสายฝนเขาไม่ชอบอะ

ลองถือไว้สักอันครับอืมนี่เอาเอานมมาให้เลยเนี่ย
มันไม่ได้กล้วยอย่างเดียวมันมีความเป็นช็อกโกแลตเนาะ เนี่ย อืม

เลือกเลยได้ไหม เดี๋ยวนะ อืม
ยังทานอยู่เลยอะคุณสายฝนบอกเลือกเลยได้ไหม
ไม่มีการวิเคราะห์ไม่มีอะไรเลยแล้วคุณก็ถูกมาถึงข้อนี้แล้ว
แล้วอยู่ดีๆคุณก็บอกเลือกเลยได้ไหม
คุณว่าอันไหน ทำไมอะ อันแรกค่ะ
เคยซื้อ อืมไหนบอกไม่ชอบกลิ่นกล้วยไง

เด็กๆชอบ เป๊กเองก็ชอบเพราะว่าเป๊กยังเด็กอยู่หมายถึงสมองของเป๊กนะหมายถึงสมองเป๊ก อะงั้นคุณสายฝนนี่คือคำตอบของคุณไหมฮะ ว้าว ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณสายฝนตัดสินใจตอบแล้วเป๊กเฉลยที่คุณสายฝนเลือกค่ะ
เท่าไร ห้าสิบ

สิบ สี่ หกสิบแปด

รีดอนโดขนมเวเฟอร์
จะต้องแพงกว่าห้าสิบเก้าบาทเพราะนี่คือสินค้าที่คุณสายฝนไม่ได้เลือก

แพงกว่าแพงกว่า

หนึ่ง

ขอให้เป็นเลขหกขอให้เป็นเลขหก ขอให้เป็นเลขหก โอ้ เจ็บจี๊ดเลย

รีดอนโดเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่
นะเหมือนส่งซิกอะ เหมือนส่งซิกเลยแบบโจ่งแจ้งอะ อร่อยอะ
ว่าอันนี้ต้องถูกกว่า อ๋อพี่แกะเป็นอย่างแรกเลยพี่
แต่เขาบอกว่าเขาซื้ออันนี้บ่อยไง

แต่ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่มาร่วมรายการนะคะ

ต้องขอบคุณพี่ตีด้วยนะคะที่มาเป็นผู้ช่วยที่แสนน่ารัก
ป้องกันเงินไว้ได้ดูสิคะตั้งแต่พี่ตีมา
ยังไม่มีใครคว้าเงินกลับบ้านไปได้เลยค่ะรวมถึงคุณสายฝนด้วย เฮ้ย

เจอคำถามเกี่ยวกับกล้วยนึกว่าจะกล้วย
แต่ที่ไหนได้ตอบผิดต้องกลับบ้านมือเปล่า
น่าเสียดายแทนคุณสายฝนจริงนะครับ
แต่ความสนุกยังไม่จบแค่นี้
ช่วงหน้ามีผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปรออยู่